ว่าการผลิตน้ำแข็งต้องใช้ไฟฟ้าพลังงานสูงค่อนข้างมากเหมือนกัน
หากไฟฟ้าดับก็ส่งผลต่อเนื่องไปหลายต่อหลายอาชีพครับ
เราติดตามจากรายงานชุดปัญหาระบบไฟฟ้าภาคใต้

ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำแข็งวรพันธ์ในจังหวัดกระบี่
เป็นหนึ่งในโรงน้ำแข็งที่ยังผลิตน้ำแข็งแบบซอง
น้ำแข็งแบบนี้นิยมใช้ในอุตสาหกรรมประมง
เพื่อนำไปแช่สัตว์น้ำที่จับได้
จริงๆคือการส่งน้ำแข็งของเราเนี่ยหลักๆเลย
คืออุตสาหกรรมทางสัตว์น้ำนะครับทางทางเรือทางประมง
แล้วก็ลูกค้าเกี่ยวกับพวกกุ้งนะครับ

แล้วก็ลูกค้ารายย่อยของชุมชน
ก็จะไปใช้พวกแช่พวกอาหารสัตว์น้ำทางทะเลของเรานี่แหละครับผม
ตลอดทั้งวันจะมีผู้ค้าน้ำแข็งรายย่อย

ที่อยู่ห่างจากโรงน้ำแข็งไป ยี่สิบ กิโลเมตร
ซึ่งน้ำแข็งจะถูกกระจายต่อไปยังผู้ใช้

โรงน้ำแข็งถือเป็นธุรกิจที่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าเป็นหลัก
หรือคิดเป็นร้อยละแปดสิบของต้นทุนทั้งหมด

เพราะว่าตอนนี้คือค่อนข้างจะสำคัญมาก
เพราะว่าหัวใจหลักของการผลิตน้ำแข็งของเราก็คือ
การใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความเย็นนะครับผม
ถามว่าถ้าเมื่อไรเราขาดไฟฟ้า
เมื่อนั้นโรงน้ำแข็งก็ไม่สามารถจะผลิตน้ำแข็งออกมาได้นะครับผม

ถ้าเราไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ยกระทบทั้งวงจรเลยครับผม

ไม่ว่าจะเป็นพวกบ่อกุ้งที่ต้องเลี้ยงกุ้ง
เพราะว่าเราจับกุ้งแต่ละครั้งก็ต้องใช้น้ำแข็งเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ประชาชนเองที่รับซื้อปลาจากชุมชนจากต่างๆ
ก็ต้องใช้น้ำแข็งเพื่อเอามาไว้ใช้ดองพวกแช่ปลาแช่กุ้งเหมือนกันนะครับผม
ก็มาแช่น้ำแข็งพวกนี้ค่ะ

เพราะต้นทุนมันเยอะปลาเปอร์รับมานี่ขาดไม่ได้เลย

ปลาไม่สดเลยไปขายไม่ออกขายไม่ได้
ลูกค้าไม่ซื้อจับปุ๊บนิ่มนี่ไม่ซื้อเลย

มันก็มันทำยังไงดี

ต้องใช้เกี่ยวกับไฟฟ้ามันก็มากเยอะอยู่

จังหวัดกระบี่และพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามัน
ถือเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงทางไฟฟ้า
จากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างรวดเร็ว

ก็มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

นักท่องเที่ยวเราเพิ่มขึ้นมาจาก สองจุดแปด ล้านคน
ขึ้นมาเป็นประมาณ แปด ล้านคนนะครับ
ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นอัตราที่สูง
ปีหนึ่งเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

ถ้าเทียบกับคนปกติเราธรรมดาก็ถึงมากกว่าเราเนี่ยถึงสี่เท่านะครับ

รอบๆอ่าวพังงาเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะภูเก็ตพังงากระบี่รวมกัน
ก็ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับ

อัตราการเติบโตของการใช้ไฟฟ้าเนี่ย
ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า เมกะวัตต์ต่อปี
ถือว่าเป็นการอัตราการเติบโตที่มีความเสี่ยงสูง
ในส่วนของฝั่งอันดามันเนี่ยปัจจุบันมันไม่มีโรงไฟฟ้าอยู่เลย

เรามีอยู่แค่เฉพาะตัวภาคอ่าวไทยเท่านั้น

เพื่อเสริมความมั่นคงจริงๆเนี่ยถ้าให้มันสมดุลกัน
ก็ควรต้องมีโรยฟ้าอยู่แถวฝั่งอันดามันบ้าง
ถ้าเราสามารถสร้างไฟฟ้าที่เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดได้เนี่ย
ก็สามารถที่มาเสริมความต้องการในจังหวัดกระบี่เองได้
แล้วก็ช่วยเสริมทั้งพังงาแล้วก็ภูเก็ตด้วยครับ

มีแผนที่จะพัฒนาโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด

ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
ก็ในส่วนของกระบี่เนี่ยเราก็จะใช้เนี่ย

ก็จะสามารถลดพวกตัวซัลเฟอร์น็อกหรือว่าตัว ฝุ่นอะไรพวกนี้
ลงได้มากกว่า สาม เท่าของตัวกำหนดมาตรฐานนะครับ